มาดูเรื่องนี้ค่ะที่พูดถึงกันเยอะเลยนะคะมีการเผยแพร่เป็นคลิปโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวเขาแนะนำนักท่องเที่ยวชาวจีนให้มาเที่ยวเมืองไทยแต่เขาโปรโมทด้วยคลิปนี้ค่ะเป็นการแนะนำร้านนวดแห่งหนึ่งนะคะแถวแถวสุรวงศ์นะคะเป็นการนวดเฉพาะจุดของผู้ชายหรือที่เรียกกันว่านวดกระใสแต่ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นลักษณะของการเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรครับแล้วก็

แล้วการนวดกระใสจริงต้องเป็นลักษณะไหนยังไง
คือทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่าการนวดในลักษณะแบบในคลิปนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาชอบนะคะ
ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวชาวจีนร้อยละสี่สิบถ้ามาเที่ยวเมืองไทยเขาจะต้องมานวดแบบนี้
ส่วนภาพที่แชร์กัน อ้างอิงว่าเป็นร้านนวดแห่งหนึ่งอยู่บริเวณแถวแถวสุรวงศ์กรุงเทพ
เป็นการนวดที่ทางร้านคิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมงละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
และอวดอ้างสรรพคุณว่า ถ้าใครใช้บริการจะมีอาการผ่อนคลาย
เลือดในร่างกายไหลเวียนดีขึ้นช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
ช่วยให้การหลั่งน้ำอสุจิดีขึ้นเป็นต้นนี่คือการอวดอ้างสรรพคุณในการนวดลักษณะนี้
พอคลิปนี้แชร์ออกไป ทางกองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสกระทรวงสาธารณสุข
ก็ต้องตรวจสอบละค่ะ ร้านนี้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานประกอบการเพื่อสุขภาพจริง
แต่การนวดกระใสในลักษณะนี้เป็นการกระทำนอกเหนือใบอนุญาต
เดี๋ยววันจันทร์สามธันวาคมนี้สบสบอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่อุ้ยมีเวลาแก้ไขทั้งสองวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์เขาค่อยไปตรวจ

เดี๋ยวก็ต้องดูแล้วค่ะว่า ร้านนี้มีการแอบแฝงค้าบริการทางเพศอื่นๆด้วยหรือเปล่า ครับ
แต่ที่แน่ๆ สบสบอกว่าเตรียมพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตร้านนี้นะคะ
ฐานกระทำนอกเหนือใบอนุญาตค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่านอกจากภาพการนวดกระษัยในสุภาพบุรุษแล้วเนี่ย
มีการแชร์ภาพการนวดสำหรับสุภาพสตรีด้วยค่ะ
เขาแชร์กันในโลกออนไลน์มีการโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับการนวดน้ำมัน
ว่ารับบริการนอกสถานที่โดยหมอนวดชายแต่นวดให้ผู้หญิงนะคะ
แล้วก็ให้รายละเอียดว่านวดแบบถึงเนื้อถึงตัว
ให้ผู้หญิงปลดปล่อยอารมณ์และความเครียดที่สำคัญหมอนวดชายให้เกียรติ
สุภาพเรียบร้อย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับนวดนอกสถานที่เท่านั้น
ก็ทำให้คนที่เขาใช้วิชาชีพดีนะทางนวดแผนโบราณนวดแผนไทยเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็เสียหายไปด้วย
ใช่ค่ะทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ย
ผอสถาบันการแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการนวดกระษัยเนี่ย
มันก็มีแบบถูกต้องมีอยู่แล้ว ตามโรงพยาบาลตามสถานที่นวดที่ถูกต้องอะค่ะ ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้มาทำหน้าทำตาอะไรแบบนี้
แล้วก็ไม่ได้เป็นการแบบโปรโมทเชิงลักษณะของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะคะ ครับ